เอามาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ก็หวานกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
สำหรับเด่นคุณนะฮะแล้วก็น้องแกรนกรพัดศรนั่นเองนะ
เปลี่ยนชื่อแล้วไม่ค่อยคุ้นปากสักเท่าไหร่เลยนะคะ
ความหวานเขาก็มีเรื่อยมีตลอดเลย
แต่ว่าไม่ได้ค่อยโชว์ออกสื่อไม่ค่อยได้บอกใครนะคะ
เด่นคุณงามเนธกับน้องแกรนนี่แหละค่ะแม้แต่วันสำคัญวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยแฟนคลับก็เอ
นึกว่าจะได้กดไลค์ save รูปอัลบั้มสุด สวีทกันหน่อย นะ แต่ไร้วี่แววค่ะคุณไม่มีสักกะรูปเลยเออ พอเจอนักแสดงหนุ่มก็ถามหน่อยละกันว่าเด่นคุณเป็นยังไงอะไม่อยากอวดความรัก เออนั่นน่ะสิ มีไหม เออ
บนโลกโซเชียลกับคนอื่นเขาบ้างเหรอเอาไปฟังเลยจ้า
มันก็มีในเนื่องในโอกาสมากกว่าเนื่องในโอกาสสำคัญอะไรอย่างนี้
ถ้าเรื่องธรรมดาก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกัน

เหมือนเราสองคนไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้
เรื่องเล็กน้อยเราไม่เก็บมาคิดมากกันฮะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลงรูปคู่ครับ อย่างขนาดวันสำคัญเราก็ยังไม่ค่อยถ่ายรูปคู่เลย ถ่ายดอกไม้กับดอกไม้

วันนั้นผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งดอกไม้ไปให้คุณถ่ายรูปให้ผมหน่อยนะ

ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายวีดีโอแบบถ่ายเขาไว้เวลาเขาตลกมากกว่า
ความสัมพันธ์ของเราสองคนตอนนี้มันเป็นไงบ้าง

เหมือนเดิมจากวันแรกมาวันนี้ก็เหมือนเดิมครับใช่
แต่เพียงแต่เข้าใจกันมากขึ้นในทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องหวานอวดใครเข้าใจกันสองคนก็โอเคแล้ว คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาทั้งคู่เนี่ยเชื่อใจกันไม่จำเป็นต้องลงรูปคู่หรืออะไรแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลงให้ดู